คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

เมื่อวานนี้เรารายงานข่าวกันไปแล้วนะคะว่า
แซนกระติกจ๊อปย่องเงียบพบตำรวจ

ตอนนี้สังคมไทยรับรู้ร่วมกันนะคะ

ไม่ต้องการแล้วนะคะไม่ต้องการ
ให้คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในวงโคจรของคดีคุณแตงโมแล้ว คือเรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจเลย

ต้นเรื่องท่านนี้เข้ามายุ่งในคดีนี้ได้ยังไง

หมวกแรกเนี่ยแม่ไปขอแบบส่วนตัว
บอกว่าให้ท่านเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์

คุณหญิงเข้ามาในฐานะคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา
หมวกนี้เข้ามาทั้งคณะ เข้ามาทั้งคณะกรรมาธิการ
เพราะฉะนั้นแม่บอกว่าก็อยากให้ถอนไปทั้งคณะ
แต่จริงเป้าใหญ่คือคุณหญิงหมอนั่นแหละคุณหญิงหมอนั่นแหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ คุณหญิงหมอโพสต์เฟซบุ๊กนะ
ท่านบอกว่าอ๋อรู้แล้วใครอยู่เบื้องหลัง
ใครอยู่เบื้องหลังที่ให้แม่ออกมาพูดแบบนี้
ที่ให้แม่ออกมาพูดว่าคุณหญิงหมอไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจ
ท่านโพสต์ไล่ยาวเลยคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะ
จริงเนี่ยโพสต์นี้เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้ว
แต่ประเด็นสำคัญของโพสต์นี้ใจความหลักอยู่ที่
การที่คุณแม่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องหนึ่งอืม
คือยอมรับไกลว่า ตำรวจไม่พอใจ
ไม่สบายใจที่คุณหญิงหมอเนี่ยลักษณะคือ
ตำหนิการทำงานของตำรวจและมาแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
คุณหญิงหมอบอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
ก็ทำให้คุณหญิงหมอเข้าใจแล้วก็ถึงบางอ้อทันทีว่า
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะก่อนหน้านี้มีทนายความคนหนึ่ง
ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะโทรมาหาคุณหญิงหมอเตือนว่า
มีการพยายามต้อนให้คุณหมอเข้ามุมตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจ
แต่ตอนนี้อ้อยาวเข้าใจทะลุปลุโปรหมดแล้วนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าคุณหญิงคุณหญิงหมอคะโกรธแม่ไหมโกรธแม่พนิดาไหม
คุณหญิงหมอบอกว่าไม่โกรธเลยแล้วก็ไม่ขอชี้แจงอะไร
เพราะชินกับเรื่องแบบนี้แล้วนะคะถ้าตัวเราไม่ได้ทำ
ก็ไม่ต้องไปนั่งชี้แจงเพราะตัวเราไปห้ามปากใครไม่ได้
ใครพูดโกหกอะไรก็จะได้รับผลตอบรับแบบนั้น
ส่วนหนึ่งออกจะเห็นใจคุณแม่ด้วยซ้ำ
ว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณแม่กระทบกระเทือนใจ
ถึงได้เกรงใจตำรวจนักหนา ให้ฟังจากปากคุณหญิงหมอค่ะ
ทนาย คนหนึ่ง ซึ่งขอไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็บอกว่า
ตำรวจผู้ใหญ่ ที่ หมอน่าจะรู้จักก็คือว่าเหมือนเขามีเจตนาดี
ก็ส่งมาว่า เรื่องการในคดีนี้ ผู้ใหญ่ไม่พอใจมากนะ
ก็จะพยายามต้อนหมอเข้ามุมแต่หมอฟังแล้วหมอก็ไม่เข้าใจตอนแรก
ค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเอาเอ่อ
คนที่เราช่วยเหลือ เอาเขามาด่าเรา แล้วเราก็ไม่ค่อย
ไม่เคยเจอไม่ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้คิดอยากด่า
แต่ว่านี่ก็คือการต้อนเข้ามุมดูที่ว่าเราจะสู้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณในทุกกำลังใจ
แล้วเราก็มองว่าเนี่ยมันเป็นมารผจญแล้วก็ทุกครั้งที่มีมาร
เราจะได้ฝึกแล้วหมอก็ยอมรับว่าไม่โกรธ
เรียกว่ามารผจญเลย มารไม่มีบารมีไม่เกิด
นะคะคุณหญิงหมอท่านก็ยืนยันว่า
ไม่ได้โกรธนะคะทีนี้คุณผู้ชมตอนที่คุณหญิงหมอท่านโพสต์
ของคุณแม่ต่อนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยนะคะประเด็นที่ฉันไปดูทั้งหมดแล้วนะคะ
นักข่าวถามไปบอกว่าเอ๊ะคุณแม่คุณแม่กลับไปกลับมาหรือเปล่า
ตอนแรกอยากให้คุณหญิงหมอมาช่วยตอนนี้บอกไม่เอาแล้ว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
ไม่ใช่เรื่องสัมภาษณ์เยอะอย่าเอาประเด็นตรงนั้นมาพูด
ประเด็นคือไปก้าวไก่กับตำรวจอันนี้เรื่องใหญ่
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ก็โดนมาดอกหนึ่งเหมือนกัน
โดนตำรวจมาดอกหนึ่งเรื่องไหนรู้ไหมคะ

ก็ไปเซ็นเอกสารที่ทนายกฤษณะเอามาให้เซ็นไง
ที่เอาเรื่องไปร้องต่อคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา
คุณแม่ไปเซ็นโดยที่ไม่อ่านและปรากฏว่า
คณะกรรมธิการชุดนั้นก็เข้ามาตรวจสอบไง

ใช่ นี่ค่ะตำรวจขอพบเลยนะคุณแม่บอก
แล้วตำรวจเทศนาไปยกใหญ่ แล้วเอาเอกสารให้แม่ดู
แล้วตั้งคำถามกลับมาที่แม่บอกว่าไหน
บอกว่าชอบตำรวจไงแล้วตำรวจนายนั้นก็บอกว่า
ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคดีนี้โอ้โหนี่ค่ะคุณแม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
คุณผู้ชมไปหาดูเองนะคะมีนะคะประโยคนี้ทั้งหมดที่ดิฉันพูด
เป็นประโยคที่แม่พูดแต่เอาล่ะสรุปแบบนี้
ให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นกองเชียร์คุณหมอนะคะ
คุณหมอยืนยันบอกว่าแม้ว่าจะมีการถอดถอนคดีแตงโม
ออกมาจากชุดของสวแล้วก็ยังคงทำหน้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบของกระบวนการยุติธรรมไทย
โดยเฉพาะชั้นต้น อืมและอย่าลืมนะฮะว่าตอนนี้คุณแม่คุณตังโมเนี่ย
ถือเป็นผู้เสียหายนะ เราไม่ค่อยเห็นบ่อยหรอกครับว่า ค่ะ
ตำรวจที่ต้องทำคดีตำหนิผู้เสียหาย ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ เออ ค่ะ
อย่างที่พี่ปุ้ยบอกไปว่าหลังจากคุณหญิงหมอพรทิพย์บอกรู้แล้ว
ใครอยู่เบื้องหลังในการที่คุณแม่เนี่ยจะถอดถอนถอดถอนคุณหญิงหมอ
ออกจากการทำเรื่องคดีนี้ ไปถามทนายเดชามันดีกว่า ครับ
ทนายเดชาซึ่งอยู่ฝั่งคุณแม่และไกลๆว่าจะเป็นฝั่งตำรวจแล้วด้วย
ทนายเดชาบอกเท่าที่ฟังนะความเห็นส่วนตัวของทนายเดชา
ท่านเชื่อว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์น่าจะหมายถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เพราะอะไรทนายเดชามองว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะ
ความเห็นไม่ค่อยตรงกันหรอกแล้วส่วนตัวเชื่อว่า
หมอพรทิพย์คงแค่คิดมากแหละคุณหมอน่าจะนอนน้อย
หรืออาจจะเครียดในการค้นหาความจริงแต่จริงแล้ว
ไม่ได้มีใครทำอะไรเลยคุณหมออันนี้ทนายเดชาบอก
คุณหมอน่าจะคิดไปเองซะมากกว่า อยากให้คุณหญิงหมอไปพักผ่อนซะดีกว่านะ
ทนายเดชาก็เป็นห่วงด้วยนะฮะ ส่วนกรณีที่คุณแตงโม
คุณแม่คุณแตงโมให้สัมภาษณ์ประมาณว่า

ถึงต้องมาถอดถอนเรื่องออกจากคณะกรรมาธิการวุฒิสภานั้น
ทนายเดชาเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

มันจะไปมีตำรวจคนไหนกล้ามาด่าคุณแม่พนิดาเนี่ยไม่มีหรอก
น่าจะเป็นการปรับทุกข์กันมากกว่าครับ อื

หรือใครเนี่ยกล้ามาต่อว่าคุณแม่พนิดา

ตำรวจคนไหนด่าแม่น้องแตงโมเอาเบอร์มาเลย เดี๋ยวผมจะโทรไปด่ามันเอง
นะครับไม่คงน่าจะเป็นลักษณะเป็นการเรียกอะไร ปรับทุกข์มากกว่ามั้ง
มันไม่มีงานให้คุณหมอทำแล้วไงมันจบแล้วผ่าศพโดยหมอตำรวจหมอนิติหมอนิติวิทยาศาสตร์จบแล้ว
ผมได้รับรายงานแล้วก็เป๊ะมันก็ไม่มีงานอะไรที่อาจารย์ต้องทำอีกแล้ว
คุณแม่ก็บอกแล้วว่าไม่มีงานให้หมอทำแล้ว ให้ให้อาจารย์หมอพักผ่อนบ้างนะ
ส่วนเรื่องคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถ
ของที่มีการบอกว่าคุณกระติกเนี่ยกับคุณโบทีเคคุยกัน
คุยกันหลังเกิดเหตุนี่แหละฮะเป็นภาพตอนที่คุณโบทีเคไปรอใช่ไหม
ไปรอแล้วก็พาคุณกติกขึ้นรถกลับไปเนี่ย
ซึ่งก่อนอันนี้มีอดีตทนายของคุณแม่ก็คือทนายกฤษณะ

ทนายเดชาบอกว่าเขาเห็นคลิปนี้แล้วนะ
มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นแค่คลิปที่เป็นภาพฉายไปที่ถนนเท่านั้นเอง
เป็นคลิปกล้องหน้ารถในรถของคุณแตงโม
วันนั้นคุณโบทีเคขับไปส่งกระติกที่บ้าน
ทีนี้เนี่ยคุณกฤษณะบอกว่าไอ้กล้องหน้ารถเนี่ยมีทั้งภาพและเสียง

ทนายเดชาบอกไม่ได้มีเสียงใครคุยกันนะ
ใครที่พูดเรื่องคลิปกล้องหน้ารถ
เป็นการพูดเท็จทั้งสิ้นนะ เอา
ทนายเดชาบอกถือว่าสร้างความวุ่นวาย
สร้างข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คันนี้ล่ะค่ะรถของคุณแตงโมที่วิ่งผ่านไปนะคะ